เอาที่แรกก่อนนะครับที่นครศรีธรรมราชชาวบ้านตำบลหนองหงนะฮะ

มาเอาตัวชายคนนี้ไปบำบัดรักษาหน่อย
เพราะว่าคุกคามเมาอารวาสจนชาวบ้านเขาอยู่ไม่ได้แล้ว
นั่นมาเกาะรั้วอยู่
โอ้มีตุ๊ดมาก่อนเลยแสดงว่ามีคำที่ออกอากาศไม่ได้ด้วย
เป็นคลิปที่เหตุการณ์นะครับผู้ชายวัยรุ่นนะครับลักษณะเมา
ไม่สวมเสื้อมายืนอารวาสก่อกวนอยู่ที่รั้วข้างบ้าน
ท้าทายบอกนะ จะไปเอาระเบิดมาฆ่าให้ตายทั้งครัวเลยนั่น
เหตุเกิดที่อำเภอทุ่งสงศ์จังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
นี่ฮะส่วนคลิปนี้นะเกิดขึ้นนะครับ
เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นผู้ชายรูปร่างผอม
ลักษณะคล้ายคนเมานี่นี่นี่นะฮะ อะไรเนี่ย
ยืนถืออีโต้อยู่นั้นน่ะอีโต้อยู่ในมือนะนะครับ
เขาบอกว่าผู้ชายคนนี้ก็อยู่แก๊งเดียวกับผู้ชายคนเมื่อกี้
สองคนเลยเหรอมีสองคนครับสองคลั่งแล้ว
เจ้าของคลิปนะครับบอกว่าเดือดร้อนจริง
เอามาโพสต์นะฮะแล้วก็เล่าบอกว่าไปแจ้งความแล้ว

ยังไง ตำรวจบอกว่าโอ๊ยคุณมันแค่ครู
ถ้ามันจะฆ่ามันฆ่าไปนานแล้วนั่น

จริงอะ เออจริงคนก็เลยตั้งคำถามว่า
จะให้ตายก่อนใช่ไหมถึงจะรับเรื่อง

เพราะตอนนี้กลัวกันหมดแล้วนะครับ
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปพบกับนาย
พรมธพัฒน์กาลาศรีอายุยี่สิบปี

โอ้โหพี่นักข่าวสองคนนี้นะ
ที่ก่อเหตุมาเช่าบ้านอยู่ระแวกนี้

พี่ก็มาชี้ให้ดูเมื่อกี้ที่เกาะรั้วอยู่ตรงนี้คนหนึ่ง
สร้างความเดือดร้อนเป็นประจำหาเรื่องคมครู
บางทีถึงขั้นบีบคอผู้เช่าด้วยกันก็มี
จะดีเหรอคะเนี่ย ถึงตัวแล้ว เอาถึงตัวแล้วนะ ส่วนตัวเนี่ย
น้องคนนี้ก็คิดว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับยาเสพติด

ก็อยากให้ตำรวจเอาตัวผู้ชายสองคนนี้ไปบำบัดได้ไหม
ชาวบ้านจะได้ไม่เดือดร้อน
โยกอย่างนี้เลย คนนี้ถ้าเขา ติดยาเสพติด
ก็คืออยากจะให้มารับผิดชอบในส่วนนี้ไป
หรือว่าถ้ามีผลหรือว่าด้านสุขภาพจิตเนี่ย
อยากให้เข้ามาเอาไปเข้าในโรงพยาบาลอะไรอย่างนี้
เพราะว่าคนในพื้นที่ตอนนี้เกิดความหวาดระแวงทั้งหมด
ทั้งในในพื้นที่ที่เกิดเหตุครับ
ตอนดึกก็มีทั้งเข้าไปอารวาสบ้าง
หรือว่ามีการขับรถอะไรอย่างนี้ครับ
ทำให้คนในพื้นที่ไม่มีไม่สามารถที่จะอยู่อย่างเป็นสุขได้เลยครับผม
นี่แหละฮะจากนั้นเนี่ยทีมข่าวพยายามรวบรวมความกล้า
ทีมข่าวพยายามรวบรวมความกล้าเข้าไปหาหนึ่งในผู้ก่อเหตุ

เข้าไปคุยกับเขานะฮะ
ผู้ก่อเหตุก็พูดจากับทีมข่าวดีนะ
ขอจับไม้จับมือบอกว่าเฮ้ยเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันไม่มีอะไร
ทีมข่าวคุยไปคุยมาอยู่สักพัก
เอ้า พูดจาวนไปวนมานี่นะ
ไม่ใช่พูดจารู้เรื่องแล้วคือพูดพูดได้
แต่วกไปวกมาเนื้อหาวนไปวนมาอยู่นั่นแหละ
ยังไงก็เลยขอฝากตำรวจสพทุ่งสงศ์ดูแลชาวบ้านหน่อยก็แล้วกันนะครับ
เนี่ยทีมข่าวก็ต้องทำทุกอย่างนะอันนี้เข้าไป
ตรวจสอบเบื้องต้นให้คือคุยได้แต่คุยไม่รู้เรื่อง นะคะ ใช่
ก็ไม่รู้ว่าจะอารวาสแล้วก็ทำให้เกิดความเสียหาย
หรือว่าความไม่ปลอดภัยขึ้นมาเมื่อไหร่นะ
ที่อยู่ในชุมชนเองก็อยู่ด้วยความหวัดระแวงค่ะ
ก็ฝากตำรวจในพื้นที่ด้วยคือเป็นอย่างนี้ค่ะ
ชุมชนไหนที่เจอคนคลั่งเนี่ยก็จะอยู่แบบนอนไม่หลับ
เพราะหวัดระแวงไม่รู้ว่าจะมีอันตรายถึงเมื่อไหร่
ของคุณก็มีผมมีครั้งหนึ่งครั้งสองคุณมีครั้ง
มีคลั่งสามีกำลังจะบอกว่ามันไม่หมดจริงนะ
แล้วมันกลายเป็นข่าวหลักไปแล้วเพราะว่าสะท้อนให้เห็นเหมือนกันว่า
โอ้โหบ้านเมืองเราตอนนี้คนเป็นแบบนี้เยอะจริง
ปัญหาส่วนหนึ่งมาจากยาเสพติดค่ะคุณผู้ชม